มาดูเหตุฆ่ากันตายซึ่งวันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับ
วินรับจ้างค่าเทศกิจปมน้องทะเลาะวิวาดกัน
เหยื่อมาเคลียร์เหยื่อก็เป็นพี่ชายต่างบีดา
มาช่วยเคลียร์แต่ถูกไล่ยิงดับสลดนะครับ
ตัวน้องชายเสียใจที่พี่ชายต้องมาจบชีวิตเพราะเรื่องของตนนะครับ
เราเปิดเผยภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่ผู้เสียชีวิตถูกไล่ยิงคุณ
ไม่ทราบทะเบียนไล่ยิงนายประพาวิชาหรือว่าแป๊ะอายุ สี่สิบ ปี
เจ้าหน้าที่เทศกิจของสำนักเทศกิจกรุงเทพมนคร
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์อยู่กลางซอยสวัสดิการ สอง ถนนเพชรเกษมซอย เจ็ดสิบเจ็ด
เขตน้องแข็มกรุงเทพในคลิปในคลิปจะเห็นคนร้ายเปิดประตูรถลงมาจากรถ
ก่อนจะอ้อมหลังรถไล่ยิงนายประพาซึ่งนายประพาวิ่งหนีตายเข้าไปด้านใน
หลังก่อเหตุคนร้ายก็ขับรถเก๋งคันดังกล่าวหลบหนีไป
เหตุเกิดช่วงเวลาตีสองของเมื่อวานนี้นะครับ
ตำรวจสนหนองแขมแพทย์เวรพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าตรวจสอบผู้เสียชีวิตพบศพอยู่ในพงหญ้า
มีบาดแผลถูกยิงที่แขนซ้ายหนึ่งนัดหลังซ้ายหนึ่งนัดและต้นขาขวาด้านหลังหนึ่งนัดนะครับ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนซึ่งเป็นของผู้ตายจอดอยู่
ที่กลางถนนพบปลอกกระสุนขนาดจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งปลอกจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ
ตำรวจก็ต้องสอบสวนถึงที่มาของการฆ่ากันตายครั้งนี้นะครับ
ปีน้องชายต่างบีดาของผู้ตาย
ให้การทั้งน้ำตาว่านายประพาพี่ชายเพิ่งจะยื่นเอกสารบรรจุ
เป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจได้เพียง๒วันเท่านั้นเอง
ไม่ต้องมาจบไม่น่าจะต้องมาจบชีวิต
เพราะเรื่องของผมน้องชายบอกแบบนี้
ก่อนหน้านี้นะครับเมื่อกลางดึกวันที่ สิบเจ็ด กันยายน
คือคืนวันจันทร์ผมและก็เพื่อนไปเล่นสนุกเกอร์ที่แห่งหนึ่ง
ห่างจากจุดเกิดเหตุนี้ราวประมาณ ห้าร้อย เมตร
แล้วก็ไปมีเรื่องชกต่อยกับกลุ่มคู่อบริ
จากชนวนเหตุที่มีคนมาตบศีรษะเพื่อนในกลุ่ม
คืนนั้นมีนายโยซึ่งก็ไม่ทราบชื่อและนามสกุลจริง
อายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีเป็นหนึ่งในฝ่ายตรงข้าม
ก็พยายามเข้ามาห้ามปรามแต่ถูกผมใช้ไม้คิวฟาดใส่
แต่สุดท้ายเรื่องชกต่อยกันใน โต๊ะสนุกเกอร์เนี่ย
จบลงด้วยดีในคืนนั้นคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา
ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไม่มีเหตุการณ์ใดรุนแรงแล้วก็บานปลาย
ใช่คือพี่ชายก็ไปเคลียร์แหละไปห้ามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
กระทั่งคืนวันที่สิบเก้านะครับ
ก่อนเกิดเหตุผมก็คือนายพีรพล
ก็ชวนพี่ชายไปที่โต๊ะสนุกนั้นอีกครั้ง
ปรากฏว่าก็ไปพบหน้านายโยกับพวกมาเล่นสนุกเกอร์อยู่ก่อนแล้ว
เมื่อพี่ชายเห็นนายโยก็เลยอาสาว่าเดี๋ยวจะเคลียร์กับนายโยให้
แล้วก็กลุ่มของนายโยให้แล้วก็ไล่น้องชายกลับบ้านกันไปก่อน
กระทั่งตัวนายพิรพลมาทราบอีกครั้งนะครับว่าพี่ชายถูกนายโยขับรถเก๋ง
ตามประกบยิงขณะขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้ากลับบ้าน
โดยนายโยใช้ปืนไล่ยิงตั้งแต่หน้าโต๊ะสนุก
พี่ต้องทิ้งรถวิ่งหลบหนีไปเสียชีวิตในพงหญ้าอย่างน่าอาณาจ
เพราะว่าพี่ชายมาเคลียร์เรื่องให้ผมแต่ต้องจบชีวิตลงเพราะผมเนี่ยนะครับ
ในเรื่องของคดีบ้างนะครับหลังเกิดเหตุพันธ์ตำรวจเอกพงศ์อนันต์คล้ายคึง
รองผู้บังคับการตำรวจนครบานเก้าได้สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามนายโย
แล้วก็ไล่ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิด
ขอสารจังหวัดตลิ่งชันออกหมายจับนายโย
ก็คือนายทรงศักดิ์สมัยใหม่ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่รับอนุญาต
และไม่มีเหตุอันควรยิงปืนที่ใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุ
ในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชนก็ตามล่าตัวนายโยกันแล้วฮะ
ทีนี้เมื่อคืนนี้คุณผู้ชมตอนทุ่มหนึ่งค่ะ
ตำรวจสพนแขมคุมตัวได้แล้วนะคะ

รวมถึงมีของกลางก็คือรถที่ใช้ในการขับไปไล่ยิง
มาจากสพเมืองเพชรชบุรี
ก็ผู้ต้องหาเนี่ยตอนที่คุมตัวได้เลยนะโอ้โหเมาหนักเลยค่ะ
ก็ให้การบอกว่าไปที่โต๊ะสนุกสองครั้งนะ

กลุ่มทั้งผู้ตายกับน้องชายมาเป็นพวกเลยสามสิบคน
เข้าไปมีเรื่องชกต่อยกันกับคนในโต๊ะสนุก
ทีนี้ตัวนายโยก็เลยตัดสินใจไปช่วยไกล่เกลี่ย
แล้วก็บอกกับผู้ตายบอกกับน้องชายด้วย

หลังจากนั้นก็ถูกน้องของผู้ตายใช้ไม้สนุกฟาดเข้าที่แขน
ก็เหมือนที่ ตรงกับที่นายพีรพลน้องผู้ตายเนี่ยก็ตรงกับที่
เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าเขาเป็นคนใช้ไม้คิวเนี่ย

บอกว่าได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาระงับเหตุ

ทีนี้แหละก็เลยบันดาลโทษะแก้ปัญหาเอง
เมื่อวานนี้คุณแม่ของผู้ต้องหาเนี่ย

เช็ดเนื้อเช็ดตัวเช็ดหน้าเช็ดตาให้กับลูกชาย
แล้วก็บอกด้วยนะคะว่าแม่เดินทางมาจากสุพรรณ
พอรู้เรื่องลูกชายแม่ก็ห่วงเหลือเกิน

เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลูกถูกรุมทำร้ายก่อน

หลังจากนั้นก็เดินทางมาที่สอนอนหนองแขม
ไปพบกับครอบครัวของผู้ตายที่วัด
แล้วก็มอบเงินให้สองหมื่นบาทเพื่อช่วยทำงานศพ

ทางคุณแม่จะเดินทางไปร่วมงานศพ
จะไปช่วยเหลือครอบครัวของผู้ตายเท่าที่จะทำได้
เบื้องต้นไม่ได้มีการเตรียมทนายหรือว่าหลักทรัพย

เพราะว่าทางครอบครัวเองก็บอกว่าไม่มีเงินพอ
ยืนยันด้วยนะคะว่าจะไม่มีการต่อสู้คดี
ถ้าเกิดลูกชายทำผิดทำไมต้องสู้คดี

แม่บอกว่าจะต้องปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายนะคะ
คือนายโยหลังจากที่ก่อเหตุแล้ว

มอบตัวที่สพของเมืองเพชรเขานะครับ

ก็ตามไป รับตัว มากรุงเทพนะครับนำตัวมา ค่ะ